คุณแม่อ้ำนั่นเองค่ะอ้ำพัชรภานะคะ
วันก่อนเนี่ยลอยกระทงที่ผ่านมานั่นเอง
ก็ไปกันไปไม่ได้ไปคนเดียว
นี่ไงคนมีหนวดน่ะใช่ไหม คุณชาย นันทวีปลง หน้าคุณคุณนี่คือไฮโซโพกนั่นเองนะคะ มีข่าว
พี่แจ๊คเห็นว่าตามจีบคุณอ้ำพัชราภาจริงหรือเปล่า?
เป็นแฟนเก่าน้ำชา รักแท้คืออะไร ฉันก็ว่าจีบแต่แม่อ้ำบอก จีบจริงหรือเปล่าล่ะ
แล้ววันเกิดครบสี่สิบปีของคุณอ้ำในวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้

ไม่มีเลยค่ะแต่มีเพื่อนชวนทุกวันค่ะ

เป็นคนพิเศษหรือเปล่า

ก็จะเจอกันบ่อยอีกค่ะ เขาอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ต้องรอดูค่ะจะเชิญเชิญเหมือนกันค่ะ เชิญเชิญมาทานข้าวกัน คือสี่สิบอะโธ แล้วก็ยัง สวย มากค่ะ แม่อ้ำฝากบอกค่ะ สวยมาก จริงๆไม่รู้จะ พูดยังไง

ก็ เออ ใช่ ไปเจอกัน ได้ ค่ะ อืม ค่ะ เปิดตัวห้างดังที่ พัทยาแหละวันนี้grand opening มีคุณอ้ำพัชราภา แล้ว ก็มีณ เดชน์คุกิมิยะ ใครอยู่พัทยา
อยู่แถวนั้นก็แวะเซฮัลโหลกับแม่อ้ำได้แต่บอกเลยว่ารถติดแน่นอนนะคะ